ไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดคดีเรื่องของน้องชมพู่สี่สิบกว่าวันนะครับ
เมื่อวานมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญเนื่องจากว่าตำรวจมีการออกหมายจับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของน้องชมพู่ชื่อว่านายนาริน
แต่ว่านายคนนี้เขาถูกจับในข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุห้าขวบเป็นเด็กผู้หญิง
เป็นคดีเก่าซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่
แต่ตำรวจบอกว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงเป็นไปได้เพราะพฤติกรรมพฤติกรรมพฤติกรรมพฤติการมันคล้ายๆกัน
ตัวผู้ต้องหาเองเขาบอกว่าผมกล้าท้าสาบานว่าผมไม่ได้ทำจริงนะฮะ
ไปดูความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้คุณผู้ชมนะครับในพื้นที่
นายนารินคนนี้นะฮะหรือว่านารินเชื้อคมตาหรือว่าเนรินนะชาวบ้านเรียกว่าเนรินเนรินนะฮะ
ถูกสารจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับในข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี
ตำรวจเขาก็สืบทราบว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อต้นปีนี้
นายรินเนี่ยไปก่อเหตุกระทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุห้าขวบ
ขณะเล่นอยู่หน้าบ้านเขาใช้มือกระทำอนาจารย์บริเวณของสงวนของเด็กนะฮะ
อักเสบต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลเตางอยถึงหนึ่งสัปดาห์หรือว่าเจ็ดวัน
ต่อมาเนี่ยครอบครัวก็พาเด็กผู้หญิงคนนี้ไปตรวจร่างกายซ้ำ
ไปพบร่องรอยการฉีกขาดของอวัยวะเพศ
เด็กหญิงก็ยืนยันชี้ตัวว่าผู้ก่อเหตุคือนายนาริน
ไปขอสารออกหมายจับนายรินครับ
ก็นำกำลังเข้าไปควบคุมตัวในรินดำเนินคดี
ในข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
แต่ว่านายรินนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ไม่ได้เป็นคนกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบคนนั้น

รวมถึงไม่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ด้วย
ยอมรับเสียใจที่ถูกออกหมายจับ
และอยากร้องขอความเป็นธรรม

ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำจริง
บอกกันแล้วบ่ ไอ้ลินเขาได้เฮ็ดน้องชมพู่อยู่บ่ไอ้ บ่ได้เฮ็ดเลยมันนี่บ่ บ่ได้เกี่ยวกันเลย บ่ได้เฮ็ดครับบ่ได้เฮ็ด ครับผม บ่ได้บ่ได้เกี่ยวเลย
ครับ ตอนนี้เขายังยืนยันความบริสุทธิ์เขาอยู่ว่าไอ้ตอนนี้ ยืนยันครับ ไม่ได้ทำน้องชมพู่เลย ครับผม
นี่ครับ อยากบอกอย่างที่บอกอะอยากขอความเป็นธรรมอย่างที่บอก โอ้ยผมก็

ลูกบอกเมียเองอยู่ไอ้ ผมบอกแล้วมันเป็นอย่างอยู่ครับ ครับผม บอกกันแล้วบอก เสียใจอยู่บ่ที่เขาตรงได้มาติดคุกจังสีไอ้ เดี๋ยวมันก็เสียใจนะบ่ได้เฮ็ดเนาะ ไปที่บ่เสียใจเนาะ นักข่าวเราก็พยายามถามเป็นภาษา
เขาก็เสียใจเขาบอกเขาไม่ได้คนทำนะฮะ
ประมาณสักชั่วโมงกว่าเอาข้าวเอาน้ำไปให้ก็นั่งพูดคุยกับสามีอยู่นะครับ
ภรรยาของนายรินออกมาพูดกับนักข่าวบอกว่า
ครอบครัวเนี่ยไม่เป็นธรรมเลยอะ
ที่ตำรวจทำแบบนี้กับตัวนายรินนะฮะ

เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมีการพูดคุยกันกับครอบครัวของฝ่ายน้องผู้หญิงเนี่ย
เข้าใจกันดีแล้วทั้งสองฝ่าย
แต่ไม่รู้ว่าทำไมเมื่อวานเนี่ย
ตำรวจมีการออกไหมจับมารื้อฟื้นเรื่องราวขึ้นมา
ถึงมีการออกไปจับสามีเขาอีกทำไม

กำลังปรึกษาหารือกันก่อนว่าจะมีการประกันตัวออกมาสู้คดีนี้หรือไม่นะครับ งงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ อืม บ่คิดว่าผัวจะต้องมาถูกออกหมายจับแม่นบ่ ถามให้หมดหน่อยมาจากคนละคดีกันนะเออ มันมันกลับไม่ขึ้นเลยเนาะ เออ เพราะว่าเรื่องนี้น่ะเราก็รู้มาก่อนแล้วอ๋อจนเคยมีการปรึกษานู่นนี่กันแล้วเนาะอืม คนละคดีกัน หมีเขาคือว่ามันเป็นถ้ำกับเฮาอยู่บ่
ก็ยังคงต้องให้ความเป็นธรรมกับนายรินและครอบครัวด้วยนะครับ
เพราะว่าก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเขาก่อเหตุจริง

การจับกลุ่มในรินในข้อหากระทำอนาจารย์เด็กเนี่ย
เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยนะ
แล้วก็ไปตรวจสแกนกลุ่มผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ทั้งเรื่องของกลุ่มยาเสพติดที่เพิ่งจะพ้นโทษ
หรือกลุ่มคนที่มีอาการทางจิตแล้วก็มีพฤติกรรมเสี่ยงกับเรื่องของการกระทำทางเพศต่าง
แล้วพบว่าในรินเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยกลุ่มแรกที่ถูกเรียกมาสอบปากคำ
แล้วนายรินเองก็มีประวัติว่าเคยก่อเหตุกับเด็กหญิงวัยห้าขวบคนนี้เมื่อคดีเก่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ก็เลยนำตัวมานะฮะแล้วก็มีความเป็นไปได้ตอนนี้ย้ำว่าอาจแค่จะมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับน้องชมพู่หรือไม่
ทุกอย่างยังไม่ชัดเจนยังไม่ได้บอกว่าในรินเป็นคนทำน้องชมพู่นะ ตำรวจต้องสอบสวนขยายผลก่อนและหาความเชื่อมโยงว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ค่ะ
สรุปแล้วสำหรับนายนรินทร์เชื้อคมตาคนนี้นะคะเป็นผู้ต้องหาในคดีเก่าก็คืออนาจารเด็กห้าขวบ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะคุณผู้ชมแต่นายนรินทร์คนนี้ย้อนกลับมาคดีน้องชมพู่ ก็มีความสำคัญเป็นตัวละครหลักเหมือนกันตั้งแต่ต้นๆเลยนะคะเป็นผู้ต้องสงสัยกลุ่อืมครับ มแรกเลยนะคะที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำที
ครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสคุยกับนายนารินคนนี้นะคะหลังจากที่พบศพน้องชมพู่สามวันคือพบศพสิบสี่พฤษภาใช่ไหม
วันนั้นนายนารินเนี่ยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเราบอกว่า
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปคือสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ตัวเขาเองเนี่ยขึ้นไปหาผักหวานไปหาของป่าบนภูผาเหี่ย
ซึ่งภูผาเหี่ยเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกับภูเหล็กไฟจุดที่ไปพบศพน้องชมพู่
หลังจากนั้นนายนารินก็กลับลงมาถึงบ้านสักประมาณสองทุ่ม
คุณผู้ชมไฮไลท์ตรงนี้ไว้นะคะกลับถึงบ้านสองทุ่ม
แล้วเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลเวลาสองทุ่มไปเปรียบเทียบกับการสัมภาษณ์ครั้งที่สอง
ที่นายนารินให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเรานะคะอ่า
วันนั้นลงมามาถึงบ้านสองทุ่มก็มาเจอลูกชายอยู่คนเดียว
ลูกบอกว่าแม่เนี่ยออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่
ยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้อง
ณวันนั้นคือสิบเอ็ดพฤษภาคม
เอาล่ะครั้งแรกผ่านไปครั้งที่สองค่ะ
ต่อมาอีกหนึ่งเดือนเราไปถามนายนารินคนนี้ใหม่
มิถุนายนที่ผ่านมานะคะไปเจอกับนายนารินอีกครั้งหนึ่ง
นายนารินเนี่ยเล่าให้ฟังว่าหลังเกิดเรื่อง
น้องชมพู่หายตัวไปแล้วถูกพบเป็นศพนี่นะ
เขาถูกเรียกไปสอบปากคำที่โรงพักถึงสองครั้งสองครา
ตำรวจมาหาที่บ้านพักอีกสองครั้ง
เพราะตำรวจสงสัยว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ทำไมนายนารินเนี่ยไม่ได้ไปร่วมค้นหาน้องชมพู่
ไม่ได้ไปร่วมค้นหาน้องชมพู่แล้วนายนารินไปไหนไปอยู่ที่ไหน
ตำรวจเขาก็เลยต้องมีการเรียกสอบปากคำนะคะ
นารินชี้แจงบอกว่า คืนก่อนหน้าที่น้องชมพู่จะหายตัวไป
คุณผู้ชมชัดนะคะตรงนี้นะสิบสามมิถุนายนนะคะที่เขาให้สัมภาษณ์เราอีกครั้งหนึ่ง
คืนก่อนหน้าที่น้องชมพู่จะหายตัวไปเขาขึ้นไปตัดไม้ที่ภูผาเหี่ย
พร้อมกับนายแอ๋มพิษนุพรอันนี้เหมือนครั้งแรกที่บอกนะฮะ
ไปหาของป่าจนดึกกว่าจะลงกลับมาเที่ยงคืน
ครั้งแรกบอกว่ากลับมาสองทุ่มครั้งที่สองบอกว่ากลับมาเที่ยงคืนนะคะ
ไม่เหมือนกันแล้วนะคะช่วงเวลาสำคัญนะคะ
นายนารินอ้างบอกว่าทำงานเหนื่อย ทำงานเหนื่อย
ไปช่วยงานแอ๋มจนเมื่อยไปทั้งตัวจึงไม่มีแรงออกไปตามหาน้องชมพู่
นอนอยู่ที่บ้านตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พฤษภาคม
ไม่ได้ออกไปตามหาน้องชมพู่แต่ให้เมียกับลูกออกไปตามหา
ตรงนี้ก็เป็นพิรุธอีกหนึ่งจุดเพราะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พฤษภาไม่ได้ออกไปหาใช่ไหม
แต่ให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกช่องหนึ่งบอกว่าวันที่สิบสองเนี่ย
ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่แต่อยู่วงรอบนอก
เพราะว่าบนภูเหล็กไฟเนี่ยคนไปเยอะแล้วตนเองไม่ได้ไปตรงจุดนั้นนะคะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับคุณผู้ชมซึ่งถามว่าก็เป็นสิทธิ์ของนายนารินนะคะ
ที่เขาจะให้ปากคำแบบนี้ แต่มันไม่ตรงกัน แต่มันไม่ตรงกันไง
แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่า
นายนารินจะเป็นผู้ต้องหาที่ไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
อ่าเรื่องนี้ก็ต้องตามกันอีกนะคะแต่ตอนนี้โดนไปหนึ่งหมายจับแล้วใช่ไหม
เป็นหนึ่งหมายจับแล้วนะ ค่ะและหลังจากที่มีการออกหมายจับนายนารินไปเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวของเราซึ่งยังคงปักหลักทำข่าวนี้อยู่นะคะ
อยู่ในพื้นที่มีสองถึงสามทีมด้วยกันนะทีมหนึ่งค่ะ
รอดูการทำงานของตำรวจโดยเฉพาะดูภาพเกี่ยวกับเรื่องของการไปจับกลุ่มตัวในในรินเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งทีมค่ะตรงไปที่บ้านของน้องชมพู่
นำข่าวการออกหมายจับนายนารินไปเล่าให้คุณแม่ฟังนะคะ
สิ่งแรกที่คุณแม่บอกคุณแม่บอกเลยว่าตกใจ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่แม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องตอนนี้ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะ
ยังไม่ได้ปรักปรำนายนารินนะว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
กับการเสียชีวิตของน้องชมพู่แต่มันเป็นเรื่องใหม่อะไม่น่าเชื่อเลยว่าในหมู่บ้าน
อันแสนสงบนี้จะมีเหตุการณ์ล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงขึ้นมา นอกจากนี้นะคะ
คุณแม่บอกว่าหลังจากนี้ไปค่ะแม้ว่าตำรวจบอกว่ามันจะยังไม่เกี่ยวข้องตอนนี้นะคะ
หาความเชื่อมโยงหรืออาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะสำหรับสองคดีนี้
แต่คุณแม่เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจและหากคลี่คลายคดีนี้ได้
นอกจากจะเอาคนผิดมาลงโทษให้อย่างสาสมแล้วซึ่งคุณแม่วงเล็บบอกเลยนะ
อยากให้ถึงขั้นประหารชีวิตคุณแม่บอกว่าถ้าคลี่คลายคดีได้แล้ว
มันยังเป็นการคลายล็อกความบาดหมางความหมางใจของคนในครอบครัว
เพราะตั้งแต่ลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัยออกสื่อเยอะ
ส่งผลให้ครอบครัวห่างเหินกันไปฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
ถ้ารู้ว่าเป็นใครนะ แม่ก็อยากให้เขาได้รับโทษสูงสุดค่ะ
ไม่ว่าจะทำเรื่องนี้กับใครก็อยากให้เขาได้รับโทษถึงประหารค่ะ
เขากล้าฆ่าคน โดยเฉพาะเด็กค่ะเพราะว่าเด็กบริสุทธิ์มาก
ยังไม่ได้เคยทำร้ายใครยังไม่เคยด่าใครเลย
เขามีแต่ความน่ารักเขายังกล้าทำได้
ในช่วงที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
คุณพ่อล่ะคุณพ่อไปไหน คุณพ่อก็นั่งอยู่ด้วยนั่นแหละครับ
นั่งอยู่ห่างบ้างนั่งอยู่ใกล้บ้างนะคะ
คุณพ่ออนามัยวงศรีชาบอกว่าวันนี้ของงดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
กรณีการออกหมายจับนายนารินเพราะอยากให้มีความชัดเจนในคดีว่า
สรุปแล้วการออกหมายจับล่าสุดเมื่อวานเนี้ยมันไปมีความเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่
ลูกสาวของตัวเองหรือไม่ค่ะ เพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวถ้าเกิดว่านารินทำจริงเนี่ย
ทำไมปล่อยมาห้าเดือนเพิ่งจะออกหมายจับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกุมภาพันธ์
ตอนนั้นไม่มีการออกหมายจับดำเนินคดีทำไมเพิ่งจะออกหมายจับเดือนมิถุนายน
และเป็นช่วงของคดีของน้องชมพู่ด้วยหลายคนก็สงสัยว่ามันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอย่างไร
นะครับ ติดตามกันต่อครับกับเรื่องของคดีนี้ไม่ว่าจะกี่วันก็ติดตามกันต่อจนกว่าจะถึงที่สุดนะ รอตามนะ